อารมณ์มาดูเรื่องราวสนุกสนานกันหน่อย
กีฬาพื้นบ้านจัดที่ไหนก็สนุก
ชาวบ้านเขามารวมตัวแข่งขันกันกับกีฬาชนิดนี้ครับ

ลูกสบ้าเนี่ยแตกหมดแล้ว

คุณผู้ชม นี่คือหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านที่หลายๆชุมชนหลายๆหมู่บ้านเนี่ย กระดูกป้าจะแตกละ
เวลาเขาจัดแข่งขันกีฬาสีหรือเป็นกิจกรรมต่างภายในชุมชน
เขาก็จะจัดกีฬาลักษณะแบบนี้มาแข่งขันกัน
เพื่อสร้างความสนุกสนานสมัครสมานสามัคคีให้กับคนในชุมชน
ยิ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับหมู่บ้านแห่งนี้เขาจัดกิจกรรมนี้ในช่วงของการออกพรรษา

หนึ่งในนั้นก็คือกีฬาดันลูกโป่ง ให้ดันลูกโป่ง สงสารป้าแล้วตอนนี้

มันทำให้ทุกคนมีความสนุก
มีความสุขเบิกบานใจ
คุณป้าก็ยิ้มคุณลุงก็ยิ้มค่ะ

เห็นบอกว่าดันอยู่ประมาณสัก สามวันสี่วันได้

คุณชนะว่างคุณลองไปหาเล่นดูบ้าง

เออ งั้นหาอย่างอื่นแล้วกันนะคะ